ก็มีข่าวนะครับผัวพันกับหลายทีมในยุโรปมานานแล้วนะครับ
สำหรับเจชนะทิพย์แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปสักที
ล่าสุดครับเอลเช่เป็นหนึ่งในทีมที่สนใจชนะทิพย์
แต่จะจริงหรือไม่รายละเอียดพวกนี้ก็คงต้องตามกันต่อครับ
เอาเป็นว่าข่าวนี้เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับช่อง YouTube Channel ฟุตบอลร้อยแปด
ก็มีการพูดถึงโอกาสในการไปค้าแข้งในยุโรปของชนะทิพย์สงกระสิน
หลังจากที่มีกระแสข่าวทำนองนี้มาระยะหนึ่งหลังจากที่เจนั้นประสบความสำเร็จในการเล่นเจลีกกับ
ไปร่วมทัพหนึ่งในนั้นก็คือเอลเช่ทีมน้องใหม่ของลาลีกาสเปน
ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงของการพิจารณาเอลเช่นะครับ
แล้วก็ผลงานล่าสุดแข่งไปสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งอยู่อันดับสิบเจ็ด